พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของภรรยา
ซึ่งเราแต่งงานกันมาได้ประมาณหนึ่งปี

อยาก จะให้ เชฟก้องกับอาจารย์หมอช่วยยินดีด้วย ครับ

โอ้วันนี้จะฝึกเทคนิค twenty one ครับ

เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีการฝึกด้วยแรงต้าน
ใช่ไหมครับมันก็คือหนึ่งเซตเนี่ยจะประกอบไปด้วย ยี่สิบเอ็ด ครั้ง
เล่นให้ต่อเนื่องเป็นการกระตุ้นที่ดีอย่างหนึ่ง
ปกติเราวิดพื้นยังไงดันพื้นยังไง อ่าฮะ วิดพื้น

เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็น ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง